คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมาคือตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยแตกตื่น
แล้วก็ภาวะว่าเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับแมวหรือเปล่าและมันระบาดอยู่หรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเจอแมวตายเกือบยกหมู่บ้าน เลย แล้วก็ที่สำคัญอาการของแมวแต่ละตัวคุณ โอ้ โห ค่ะ
มันทั้งอาเจียนทั้งตาแข็งน้ำลายยืดซึมนอนหลบมุมตัวแข็งแล้วมีอาการป่วยแบบนี้คุณเกร็งๆอยู่เงี้ย
เป็นอะไรคะเนี่ยโอ้โห ค่ะ เออ นั่นสิฮะแล้วก็ไม่เกินสองวันเนี่ยพวกมันตายแล้วก็ตอนนี้ตายไปแล้วสิบสองตัวนะคุณนะ ค่ะ
คือชาวบ้านท่านหนึ่งนะฮะก็คือคุณอนันต์แย้มจอหานะฮะเป็นชาวบ้านหนองอ้ายเผือกตำบลพงาด
พงาดนะครับที่ตำบลขามสแก่แสงจังหวัดนครราชสีมาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วง สอง ถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
แมวที่บ้านของเขาเนี่ยตายไปสิบสองตัวแล้วแล้วก็อย่างที่บอกอาการของแมวมันเป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไงคุณ
ค่ะ โอ้โหตัวแข็งตาแข็งนะฮะแล้วก็เสื่องซึมแล้วก็สองวันเนี่ยมันตายเลยนะฮะ เมื่อไปสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็พบว่ายังมีแมวอีกหลายสิบตัวในหมู่บ้านเนี่ยที่ตายในลักษณะเดียวกันแบบนี้เลย ปัจจุบันในหมู่บ้านแทบจะไม่มีแมวหลงเหลืออยู่แล้วนะฮะ
แมวทุกตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอยู่เป็นประจำบางตัวเป็นแมวเลี้ยงไงคุณ เลี้ยงในบ้านบ้างล่ะมีกรงขังแยกเป็นสัดส่วนบ้างล่ะไม่ได้ออกไปเพ่นพ่านนะก็ถูกโรคระบาดเนี่ยเล่นงานจนตายด้วยเหมือนกันนะครับ ค่ะ
โดยชาวบ้านท่านนี้นะฮะก็ยังตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะจะมีเฉพาะแมวเท่านั้นที่มันตายส่วนสุนัขสัตว์เลี้ยงอื่นๆในหมู่บ้านเนี่ยยังมีชีวิตตามปกติอยู่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเลยนะฮะเบื้องต้นได้สอบถามไปยังโรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งซึ่งก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าอาจจะเป็นโรคหัดแมวหรือว่าไวรัสแมวเป็นโรคติดเชื้อในทางเดินอาหารของแมวสามารถแพร่เชื้อได้จากการอาเจียนหรือว่าทางน้ำลายหรือว่ามูลของแมวซึ่งจะเป็นเฉพาะในสัตว์
ยังไม่มีรายงานว่าโรคนี้ติดถึงคนได้หรือติดกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้นะฮะ สำหรับโรคหัดแมวหรือว่าไวรัสแมวนะจะระบาดในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแหละครับเป็นช่วงที่แมวเนี่ยมีภูมิต้านทานน้อยดังนั้นผู้ที่เลี้ยงแมวต้องนำแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันตามโรงพยาบาลสัตว์ต่างๆนะฮะแต่ว่าจะต้องเสียค่าวัคซีนค่อนข้างสูงเหมือนกัน สำหรับการป้องกันโรคนี้ขณะที่ภาครัฐเนี่ยมีวัคซีนป้องกัน ค่ะ
เฉพาะโรคพิษสุนัขบ้าที่ฉีดให้สัตว์เลี้ยงเท่านั้นเองนะครับ